เห็นพี่เบ้นพรชิตาพลอยก็คิดถึงอีกคนนึง
พี่เอชายาพอคิดถึงพี่เอชายาก็คิดไปถึงอีกคนนึง
ลูกสาวของพี่เอชายา น้องแป้ง
แป้งคุณผู้ชมคือต้องบอกว่าน้องแป้งเนี่ยนะ
เป็นลูกไม้หล่นใต้ต้นเลยดังตุ๊บเลยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่านอกจากหน้าตาจะเหมือนกันแล้วความสามารถได้พ่อมาเต็มเลยคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะน้องแป้งเนี่ยเขาพิสูจน์ฝีมือผ่านงานในวงการบันเทิงมาหมดแล้ว
ทั้งเล่นลิเกเอ่ยแสดงละครเอ่ยและล่าสุดนี่
จับเก้าอี้ไว้ให้มั่นเลยนะจ๊ะ นางมาประเดิมกับบทบาทพิธีกรจ้า
คือต้องบอกว่าน้องแป้งเนี่ยเข้ามาร่วมงานอีเวนต์ในฐานะพิธีกร
ซึ่งเดิมทีเนี่ยต้องทำหน้าที่นี้ร่วมกับคุณพ่อแต่พอถึงเวลามีการปรับเปลี่ยนหน้างาน
เพราะอะไรรู้ไหมคุณพ่อป่วยเป็นโควิด อ๋อแจ็คพอร์ตฟาวไป
งานนี้เมื่อเจาะไมค์ถามน้องแป้งเนี่ยน้องแป้งก็อัปเดตว่า
อาการของคุณพ่อเนี่ยนะตอนนี้ไม่ได้น่าเป็นห่วงหรอกแต่ก็อดตื่นเต้นไม่ได้กับงานการทำงานในพิธีกร
คือถ้าอยู่กับคุณพ่อมันก็จะอุ่นใจใช่ไหมล่ะ เขาเลยมีคู่หูคอยรับส่งมุกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ทั้งนี้ทั้ง
น้องก็บอกว่าแต่รู้สึกดีใจมากนะเพราะว่ามันเป็นงานที่ท้าทายความสามารถ

จริงแล้วงานนี้ต้องมีคุณพ่อด้วย คุณพ่อก็ไม่ได้มาใช่ค่ะ
คุณพ่อเกมค่ะวันนี้ คุณพ่อก็คือเป็นโควิดค่ะ
ลุยเดี่ยวออกอีเวนต์คนเดียวค่ะคุณพ่อค่ะ
ลูกก็แต่ว่าพ่อบอกว่าก็ดีแล้วลูกฝึกแบบว่าเออลองบินเดี่ยวบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ

ช่วงนี้ใช่ไหมคะตื่นเต้นมากแล้วก็สนุกมาก
ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้รับโอกาสมาเป็นพิธีกร
ขอบคุณผู้ใหญ่มากที่ให้โอกาสหนูที่เห็นว่าคนที่พูดไม่รู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่องก็สามารถเป็นพิธีกรได้

อะรอดูกันต่อไปแต่พวกเราก็ต้องยืนไว้ให้มั่น
จับเก้าอี้ไว้ให้แน่นเหมือนกันน้องมากลัว

เออ ปวดเข่า
ชอบจังเลยเพื่อนแกล้งอะไรก็ทำตามหมดเลย